ไปต่อกันที่เรื่องที่แบบทำให้อารมณ์ดีนิดนึงดีกว่านะคะสำหรับ
เข้าข่ายสมาคมกลัวแฟนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี่ค่ะเขาถูกแซวว่าเป็นนุ่มที่กลัวแฟน
เอาดื้อเลยนะจ๊ะสำหรับอาเล็กธีรเดช
หลังจากไปเจาะมาสัมภาษณ์เรื่องที่เต้ยจรินพรเนี่ยเขาสวมชุดบิกินี่ดูแล้วแบบเซ็กซี่ใส
มีหนุ่มมาคอมเมนต์แซวอะไรด้วยนะคะไปถามอเล็กว่าห่วงหรือเปล่า
เล็กบอกจริงก็ห่วงแต่ว่าไม่ขอห้ามแล้วกันนะคะ
แต่ถ้าตัวเขาเองจะเซ็กซี่บ้างจะขออนุญาตแจ้งเตยก่อน
เพราะว่าเกรงใจค่ะแบบนี้เข้าตำราคนกลัวแฟนชัดเลยจ้า
คือไม่ได้ถึงกับห่วงหรือห่วงขนาดนั้นครับ
ผมก็เป็นแนวแซวมากกว่าเพราะว่าเขาไม่ค่อยลงรูปอะไรแบบนี้
เราก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องขออะไรอย่างนี้เพราะว่ามันก็ไม่ได้มันไม่ได้มีอะไรรูปนั้น
เราก็ห่วงของเราเนอะแต่ว่าถามว่าจะสกรีนไหมก็คงไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ได้กลัวแฟนใช่ไหมคะ ก็เกรงใจนิดนึง
มันแล้วแต่คนจะมองจริงคือเล็กเชื่อว่าผู้ชายหลายคนอาจจะประสบปัญหาเดียวกัน
กับการที่แบบเพื่อนแซวว่าเฮ้ยกลัวแฟน หรือว่ากลัวอะไรแบบนี้

มันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ ก็คือกลัวแฟนนะคะ แต่ฝาก spoil แฟนหนัง Men in Black ค่ะ มีดารา